พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ที่ก็เอามาเล่ามาบอกมาเตือน
เอาจริงจะอ่านข่าวนี้แล้วจะให้เตือนคุณคิง
เตือนขวัญและเตือนคุณผู้ชมทุกคนเลยที่ทำงานหนัก
วันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้นเป็นเสี้ยววินาทีจริง
นี่เป็นเพื่อนกลุ่มร่วมอาชีพของเราก็ว่าได้
นักข่าวค่ะเขาไปทำข่าวแล้วคงโหมงานจนหนักมาก
จนถึงขั้นที่เขาบอกว่าอาเจียนออกมาเป็นเลือด
แล้วตอนที่เขาอาเจียนออกมาเป็นเลือดเขาอยู่บนโรงพัก
ซึ่งไปทำข่าวนะคะแล้วก็ช็อกหมดสติ
ท่ามกลางเพื่อนนักข่าวและตำรวจค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะนั่นคือตำรวจกำลังแบกร่างของผู้ชายคนหนึ่ง

เขาคือนักข่าวค่ะหามกันอย่างเร่งด่วนแล้วนำขึ้นรถส่งโรงพยาบาลเลยค่ะ
นาทีชีวิตจริงนะคะนี่คือที่สภ.สะเดาค่ะ
นักข่าวท่านนี้นะคะอยู่ที่ชั้นสองของสถานีตำรวจภูธรสะเดา
แล้วคุณผู้ชมเขามีอาการหน้ามืดอย่างที่ขวัญบอกอาเจียนเป็นเลือด
หมดสติไปเลยแล้วทุกคนตกใจกันหมดนะคะ
พี่นักข่าวท่านนี้ชื่อคุณธนพัฒน์บุญยะค่ะบอกว่าเหตุตอนนี้เขาดีขึ้นแล้ว
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา
เจ้าตัวเนี่ยทำงานหนักพักผ่อนน้อยแล้วกินอาหารไม่ตรงเวลา
จริงเขาก็มีอาการป่วยเหมือนเป็นโรคกระเพาะด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยเขาไปทำข่าวไปทำข่าวที่สภ.สะเดานี่แหละ
เพราะว่ามีรองผู้กำกับมารับตำแหน่งใหม่

แนะนำตัวทำความเข้าใจในเรื่องของการทำงานต่าง
ถึงเวลานัดหมายเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์
มุ่งหน้าไปที่สอนอเลย
อากาศร้อนมากคุณคิงอากาศค่อนข้างร้อน

เขาบอกขี่มอเตอร์ไซค์มันเหมือนอึดอัดหายใจไม่ค่อยออก
พอไปถึงที่สอนอปุ๊บเขาก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง

หลังจากนั้นจากที่ตอนขี่มอเตอร์ไซค์มาเริ่มอึดอัดหายใจไม่ออก

พอหน้ามืดเขาก็คิดในใจว่าโอเคงั้นรีบถอดเสื้อคลุมชั้นนอกออก
แล้วก็ขอน้ำดื่มหนึ่งขวดจากเพื่อนผู้สื่อข่าวที่อยู่ด้วยกันตรงนั้น

นั่งรับลมเพื่อที่จะให้ตัวเองอาการดีขึ้น

เริ่มหน้ามืดมากขึ้นเขาเลยเอาตัวพักพือพิงไปกับบันได
พอพิงไปกับบันไดเสร็จตำรวจเหมือนเดินลงมาจากชั้น๓
เขาก็เลยบอกหันไปบอกว่าผมขอน้ำดื่มขวดนึงได้ไหม
ดื่มหมดเท่ากับอันนี้เป็นขวดที่สองแล้วนะ
ดื่มจนหมดขวดที่สองไม่ถึงห้านาทีอ้วกพุ่งออกมาเลยนะคะ
คราวนี้ออกมาแล้วพุ่งเลอะใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
หลังจากนั้นเขาหมดสติไปเลยค่ะ
ตำรวจที่อยู่ตรงนั้นเพื่อนผู้สื่อข่าวก็รีบอุ้มร่างเขาอย่างที่เห็นในคลิป
พาตัวเขาส่งโรงพยาบาลเขาเลยบอกว่านี่แหละ
น่าจะเป็นเหตุที่ทำให้เขารอดชีวิตมาได้
จากการตรวจสอบของแพทย์แล้วเขาบอกว่า
คือมันมาจากการที่เขาโหมงานหนักกินอาหารไม่ตรงเวลาเหมือนที่ขวัญบอกแล้วเขา
เหมือนเป็นเกิดแผลในกระเพาะอาหาร
มีเลือดไหลอยู่ภายในกระเพาะเลยเกิดภาวะช็อกค่ะ
ธนพัฒน์บอกแบบนี้ว่าเขาขอขอบคุณและชื่นชมเพื่อนนักข่าว
รวมไปถึงตำรวจทุกนายที่นำตัวเขาส่งมือหมอได้ทัน
เขาก็เลยรอดชีวิตมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังค่ะ